สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากเด็กโคโดโม
เพราะเฮียกำลังจะปฏิบัติการล้วงลึกสูตรอาหารใต้จากเกาะสมุยมาให้เราได้รู้กัน
ว่าแล้วก็ลุยเลยปีเบา
เอาละครับตอนนี้พร้อมมาชิมแล้วนะครับผมสำหรับเมนูเส้นของทางร้านนะครับผม

มีด้วยกันสองเมนูนะฮะเราจะเริ่มจากตัว

แหมมีการจัดวางได้น่ารักมากเลยนะครับผม
นี่ขนาดแบบอยู่ในถ้วยนะยังได้กลิ่นของเครื่อง เครื่องแกงของสมุนไพรต่างๆทางใต้เลยนะ ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเครื่องแกงเราอะจะโอเค

มาก เพราะเครื่องแกงที่ที่เราใช้เนี่ยเป็นเครื่องแกงจากสมุยนะฮะ
คือเครื่องแกงทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กะปิ
แต่เครื่องแกงที่อยู่สมุยเนี่ยที่เอามาจากสมุยเนี่ยเราใช้เคยปลา
เคยปลาเนี่ยคือมันเป็นปลาน้ำจืดตัวเล็กหลายชนิด
เอาไปหมักใส่เกลือทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
เสร็จจากนั้นปุ๊บเอาออกมาตาก
ตากแห้งแห้งเสร็จปุ๊บเอามาตำ
นั่นแหละฮะคือเคยปลาที่เราเอามาใส่ในเครื่องแกง
มันจะมีรสเค็มแบบอีกแบบหนึ่ง
จะไม่เค็มเหมือนกับเคยที่ทำจากตัวเคยนะ
ตัวกุ้งใช่ใช่มันจะกลมกล่อมกว่าหน่อยฮะ
รสชาติของเครื่องต่างที่อยู่ในนี้มันมันเข้มข้นจริงจริง
สมุนไพรที่ทำให้มันมีกลิ่นอัตลักษณ์พิเศษของมันมันคืออะไรครับ

นอกจากพวกแบบว่าคาตะไคร้ กระเทียมต่าง
ขมิ้นเนี่ยฮะตัวนี้คือเอกลักษณ์ของใต้เลยครับ
ตัวนี้เลยต้องทำให้สีมันเหลืองแล้วก็มีกลิ่นที่พิเศษของเขานะครับ

จะมีอันนี้คือมะละกอดอง

อันนี้คือจะต้องเสิร์ฟกับเนี่ยฮะพวกแบบว่าอาหารเผ็ดๆทางใต้คือมะละกอดอง
คือเอาไว้ให้ทานเวลาตัดเผ็ด
เพราะว่าอาหารใต้มันจะเผ็ดถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมะละกอดองเนี่ยเราจะเสิร์ฟตลอด

อันนี้เป็นน่าจะเป็นไชเท้านะครับที่ที่อาลองชิม

ตัวนี้ก็คือเป็นการเอาผักดองมาตัดความเผ็ดของอาหารแบบแกงใต้นะ

ที่ว่าเออสมุย local เขาจะทานอย่างนี้นะอย่างนี้

แต่ไอ้ตัวที่เราเราคิดว่าแบบมันมันมาจากทางใต้ก็คือเป็นยอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์

หิมพานก็จะมีรสเปรี้ยวฝาดนิดนึง

ทานคู่กันมันก็เข้ากันมากนะครับอีกเมนูหนึ่งครับตรงนี้ก็คือผัดหมี่ กระเฉดนะครับ ใส่กุ้ง กระเฉด ครับผม ใส่กุ้งใช่ฮะแล้วก็ที่ signature ที่เนี่ยที่เราแปลกก็คือเราใส่สตอ คือ อืม

นอนก็มาจากทางใต้สตอคือมาจากทางใต้เราก็ใช้สตอเนี่ยเข้ามาผสมกับหมี่กระเฉด นะฮะ อืม
บะหมี่ก็
สองเมนูเส้นของทางร้านเนี่ยถือว่าผ่านแน่นอนรสชาติจัดจ้าน

นอกจากเมนูเหล่านี้แล้วมีเมนูดังของทางใต้อะไรอีกไหมครับ

ไม่เคยได้ยินแกงเลียงเทศเป็นยังไง แกงเลียงเทศก็คือจะเป็นเอ่อเหมือนแกงเลียงภาคกลางนะฮะ
แต่ว่าก็คือที่โดดเด่นก็คือเราใช้น้ำกะทิเข้าไปต้ม

ไพรต่างๆ ถูกฮะเราก็จะใส่ผักผักหลากหลายชนิดของทางใต้เนี่ยนะครับ
แล้วก็ใช้น้ำกะทิเนี่ยเข้าไปต้ม
ต้มเสร็จปุ๊บก็จะมีความ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือเราเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกกะปิ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะทานนะ
จะต้องมีตักแกงเลียงมาแล้ว
จะต้องมีน้ำพริกกะปิท็อป ใส่ข้างบน เนี่ย ฮะมันก็ จะมี มันจะมีจะมีน้ำรสชาติของน้ำพริกกะปิที่ที่ที่มันค่อนข้างจะคม โอ้โห แหมคนใต้นี่เขาจัดจ้านจริงๆทุกอย่างรสเข้มข้นหมดเลยครับ
แล้วเราก็จะมีพวกแกงที่เป็นกะทิแล้วก็ผัก มันเลยทานคู่กันแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็น signature ที่ร้านครับ
คนจะชอบ มั่นใจแล้วว่าสูตรมาจากสมุยจริงๆแล้วแบบสมุยแบบคนพื้นที่เลยที่ทำทานในครอบครัววันนี้นำมาเสิร์ฟอยู่ที่ร้านแห่งนี้เรียบร้อยแล้วครับผม
มาริโกคนอยากจะมาแล้วล่ะตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางมายังไงเปิดปิดกี่โมง
ถูกต้อง เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งครับ ปิดห้าทุ่มครับ ทุกวันครับไม่มีวันหยุด เปิดไปกี่โมงครับ ทุกวันไม่มีวันหยุด
อ่าใครผ่านมาแถวอารีมาแวะครับรับรองว่าแม่ถึงใจจริงครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ

แล้วเส้นเป็นเรื่องยังไม่จบค่ะเพราะช่วงหน้าจะพาไปทานสปาเกตตี้ใส่ดอกไม้จากร้านคาเฟ่ดอกกุหลาบเปิดใหม่เก๋ๆห้ามพลาดนะคะ
อันนี้เราก็คือต้องตีไข่แดงให้แตกก่อนแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม สำหรับคาโบนาร่าจานนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
รสไทยไทยเลยที่สำคัญวิธีการลวกเส้นสปาเกตตี้แบบสองน้ำหรือ
สองครั้งเนี่ยมันทำให้เส้นมันมีความหนุบมีความเหนียวกว่าปกติเนอะ
คือเหมือนกับเราจะลวกรอบแรกให้เส้นมันมีแบบลักษณะเป็นอันเดนเต้อะค่ะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เส้นมันเซ็ตตัวกับน้ำก่อน และเรามาลวกอีกครั้งหนึ่ง อืม
เพื่อที่จะให้เส้นมันสะดุ้งน้ำอะค่ะแล้วเวลาไปผัดเนี่ยจะทำให้เส้นอมซอสได้ดีขึ้น
โอ้โหนี่เป็นเทคนิคเล็กน้อยเลยนะ
ไทยแบบจัดจ้านเลยล่ะรับรองว่าถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับผม